คุณแม่ท่านนี้ขอความช่วยเหลือมาครับเพราะว่า
มีผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นญาติกันนะ
เอาลูกเธอจะฝังดิน
จะฝังทั้งเป็นเหตุเพราะว่าน้องคนนี้
ดื้อสนแล้วไปแกล้งลูกของผู้ชายคนนั้นนะ
ลูกชายแปดขวบของแม่เนี่ยโดนคนในครอบครัวซึ่งเป็นอาเขยขุดหลุมฝังทั้งเป็น
มีคนเห็นเหตุการณ์ด้วยแต่กลายเป็นว่าอาเขยคนนั้นคนทำกลับไม่ถูกดำเนินคดี
ทำเด็กลงคอได้ยังไงทั้งที่เป็นหลานแท้
นักข่าวก็เลยไปเจอกับคุณแม่ท่านนี้ครับตัวคุณแม่ในอายุ ยี่สิบสี่ ปีที่บ้านหนองตายา
อำเภอผาขาวจังหวัดเลย คุณแม่ก็เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้น ยี่สิบสอง สิงหาคม
แต่เธอเพิ่งมารู้เรื่องจากพี่ชายเอาวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม
เอาแม่แล้วใครทำอาเขยที่ว่าชื่ออะไรชื่อโอ๊ค โอ๊ควรุษมงคลรัฐครับ
อายุสามสิบสองปีเป็นน้าเขยของ น้องเอเลยนะน้องเอน้องคนที่จะโดนฝังเข้าไปเนี่ย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับโอ๊คบอกกับคุณแม่ของเด็กว่าที่ทำไปเพราะน้องเอลูกแม่
ดื้อชอบมาแกล้งลูกโอ๊คก็เลยจะจับฝังดินซะจะได้สั่งสอน
แม่น้องเอบอกกับทีมข่าวด้วยว่าวันนี้ต้องการมารับลูกไปอยู่ด้วย
เพราะกังวลเรื่องความปลอดภัยและอยากให้ตำรวจนะไปดำเนินคดีกับโอ๊คเลย

เพราะถ้าวันนั้นไม่มีคนมาช่วยลูกแม่เนี่ย

จะตายไปแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย

ใช่ค่ะเพราะว่าชีวิตต้องแลกด้วยชีวิตอะพี่
ถ้าแบบตายจริงถ้าแบบคนข้างไม่มาเห็นอะไรประมาณนี้
ค่ะหลังจากนี้ก็ว่าจะเอาลูกไปเลยค่ะเพราะว่า
คงไปดูแลที่ไม่ได้อยู่ในโทษที่กรุงเทพ

คุณผู้ชมฮะเรื่องราวนี้
ตอนสี่ทุ่มวันที่ยี่สิบสองสิงหาคม
ต้องฟังพยานคนเห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังว่า

พ่อครับผมขอโทษผมยอมแล้วอย่าทำผมเลย

จากนั้นก็ได้ยินเสียงในโอ๊คคนก่อเหตุตะ
โกนใส่น้องเอว่ามึงนอนลงไปเลย มึงนอนลงไปอืม

ตอนนั้นน้องเอพยายามส่งเสียงร้องขอ
ให้ไว้ชีวิตว่าอย่าทำผมเลยผมกลัวแล้วพ่อครับ

คนเห็นเหตุการณ์เนี่ยรู้สึกผิดสังเกตเลย

ถามว่าโอ๊คโอ๊คเออยู่ไหนน้องเออยู่ไหน
โอ๊คตอบกลับมาว่าอยู่หลังบ้าน
เธอก็เลยถามกลับไปว่า

โอ๊คอ้างว่าเด็กมันดื้อเอาไปสั่งสอนเพราะน้องเอชอบมาแกล้งน้องคนเล็ก
ตอนแรกทุกคนก็ไปหาหาน้องเออยู่ไหนนะน้องเออยู่ไหนหาไม่เจอ
เค้นถามโอ๊คอีกครั้งหนึ่งก่อนที่โอ๊คจะบอกว่าฝังน้องเอไว้ที่ข้างๆโอ่งน้ำหลังบ้าน
พอได้ยินแบบนั้นครับ คนที่เป็นพลเมืองดีนะ แล้วก็เพื่อนบ้านรวมไปถึงเมียของผู้ก่อเหตุก็ช่วยกัน
ใช้มือเนี่ยนะมือเปล่าเนี่ยขุดขุดขุดพาน้องเอขึ้นมาจากหลุมครับ
พอช่วยมาไว้ได้ตอนนั้นน้องเอก็เริ่มจะหมดสติแล้ว
ตอนที่ทุกคนเจอน้องเอเนี่ยเห็นโอ๊คกำลังเก็บเสื้อผ้าเหมือนจะหนีคุณผู้ชมฮะ
พวกเขาก็เลยโทรเรียกตำรวจมาจับตัวไว้ หลังเกิดเหตุในโอ๊คโดนตำรวจสภ.ผาขาวจับตัวไปดำเนินคดี
โอ๊คอ้างแบบนี้คุณผู้ชมอ้างว่าวันเกิดเหตุ เขานั่งกินข้าวอยู่กับเมียแล้วก็ลูก
แต่น้องเอเนี่ยไปแกล้งลูกโอ๊คครับ ตัวเองก็กลัวว่าภรรยาจะตีน้องเอ
ก็เลยอุ้มน้องเอไปหลังบ้านแล้วบอกให้เอยืนรอตรงนี้นะยืนรอหลังบ้านตรงนี้นะ
แล้วก็เดินกลับไปไปเอาจอบมาถางย่าจากนั้นบอกให้น้องเอนอนลงไป
แล้วถามน้องเอว่าจะทำอีกไหมเอจะทำอีกไหมน้องเอก็บอกไม่ทำแล้วครับไม่ทำแล้วครับ
แล้วโอ๊คก็เลย ลากดินมากลบร่างน้องเอแต่โอ๊คอ้างว่าไม่ได้กลบที่หน้านะโอ๊ย
กลบแค่บริเวณตัวครับ ยืนยันว่าที่ทำไปเพื่อจะสั่งสอนน้องเอก็แค่นั้นเอง
เสร็จปุ๊บผมผมก็เอาดินนะลากลากดินมาแล้วผมก็เอามือดันดันดินไปผมจะทำน้องอีกไหมจะทำน้องบอกผมไม่ทำนะครับพ่อผมจะไม่ทำให้ผมจะไม่ทำน้องจะไม่ทำแม่ร้องไห้แล้วครับ แค่นั้นแล้วผมก็เดินกลับมาเพราะว่าทุกคนก็เรียกผมว่าพ่อหมดแล้วผมก็เรียกเขาว่าลูกหมดอืมแล้วบอกว่าผมอะไรฝังฆ่าเด็กฝังดินอะไรอะ อืมแล้วมาแจ้งข้อหาผมพยายามฆ่าเอาอะไรคิดครับ เอาผมแสลงเล่นผมแสลงกลั่นแกล้งขนาดนี้อืม
จริงๆเรื่องมันจบไปตั้งแต่วันแรกที่ตำรวจมาแล้ว ครับ แค่นั้นครับ อ่าขอขอขอความเป็นธรรม เข้าสู่กระบวนการเนาะอันนี้
ก็ไม่ส่งลูกก็ไม่เลี้ยงผมไม่จะเอาน้องเป็นลูกบุญธรรมด้วยซ้ำ
เราเลี้ยงน้องมากี่ปีแล้วครับ นี่จะปีนึงแล้วครับ
แล้วถามกลับเหมือนกันแล้วเอาอะไรคิดครับ
ที่จะสั่งสอนเด็กแบบนี้ เออ เออ เออ เอาไปฝังอย่างเงี้ยนะ
ดินไปกลบตัวน้องเขาแบบนี้นะเนี่ยเหรอการสั่งสอนเนี่ย
อย่างไรก็ตามตำรวจก็แจ้งข้อหาพยายามฆ่ากับนายโอ๊คครับ
แล้วก็นำตัวส่งฝากขังที่ศาลจังหวัดเลยอืม
ส่วนน้องเอ น้องเอเนี่ยคุณแม่เขาก็ไปรับตัวน้องเขาที่โรงเรียนนะ
แล้วก็ให้ไปอยู่ด้วยกันที่จังหวัดชนบุรีครับ ค่ะ